ผมโหลดแล้ว คุณโหลดหรือยังครับ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
แม่บ้านประจันบาน แม่บ้านประจัน

พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่นๆ
เปิดมาวันนี้แน่นอนมีเรื่องประเด็นมาเมาส์กันแน่นอนเลย

แซ่บเลยแซ่บที่หนึ่งนะคะก็เป็นประจันบานค่ะ
เด็นประเด็นสุดแซ่บวันนี้โอ้โหพี่กาวพี่ กาวต้องชอบ นั่นก็คือ ฮะ ฮะ
วัยวะส่วนไหนที่ผู้หญิงชอบแอบมองผู้ชายมากที่สุด Oh my God! เฮ้ยมันแซ่บมากเลยอะมันแบบ รู้สึกว่าแบบมันใช่เลยนะเนี่ย แต่เอ๊ะ อะ แต่ ยังมีอีกหนึ่งแซ่บ

ถ้าอย่างนั้นพูดคุยกับนักร้องเสียงดีของเราวันนี้
แต่ว่าเดี๋ยวต้องแอบมองเขาดีว่ามันเป็น

แต่อย่าแบบว่าอะไรมากนะเขาขี้อายเดี๋ยวเขาหนี
เขาไม่มาอีกเขาต้องอยู่กับเราอีกวันนึง
ก็อยากจะได้ หรอ เก็บอาการไว้ก่อน ใช่อย่าอย่าเดี๋ยวไก่ตื่น เรามานี่กัน
ดีกว่ามาเราพูดอ้อมไปอ้อมมากันละ ในช่วงนี้เลยค่ะ ประเด็นประจันบาน ประเด็นประจันบาน โอ้ยประเด็น
บสมเป็นแม่บ้านประจันบานจริง ๆ เลยค่ะคุณขา ปกติเคยเห็นแต่สอบถาม
จากปากผู้ชายว่าชอบแอบมองส่วนไหนของสาวๆ แต่เคยคิดย้อนดูบ้างไหมเอ่ย ว่าแล้วสาวๆล่ะเขาชอบมองจุดไหนในร่างกายของคุณผู้ชาย อุ๊ย พูดแค่นี้ก็เริ่มคิดไปไกลแล้วงั้น

กรสองสาวของเราลองเมาส์ดูดีกว่าว่าพวกเธอชอบแอบมองส่วนไหนในร่างกายของหนุ่มๆบ้างนะ ไปชมกันเลยค่ะ
เปิดประเด็นไปเลยนะคะกับอวัยวะส่วนไหนที่ผู้หญิงชอบแอบมองคุณผู้ชายมากที่สุด
พี่กาวล่ะคะมีมาชอบแอบมองผู้ชายบ้างไหม?

ใช่มากเลยเออชอบมองก้นจริงนะ

ไม่ชอบ ชอบผู้ชายมีก้นนิดนึงใส่เกงสวย

คือไม่ต้องคิ้วเข้มแต่สังเกตนะว่า
ใช่คิ้วผู้ชายสวยโดยที่ไม่ต้องแบบกันคิ้วอะไรอย่างเงี้ย
คือผู้ชายที่เรียงคิ้ว รูปคิ้วสวย
แล้วมันดูแบบเออสมมุติผู้ชายคิ้วสวย
ก็ชอบชอบมองคิ้ว

ที่ชอบแอบมองคุณผู้ชาย แต่เราไปฟังความคิดเห็นของคนอื่นไหม ส่วนใหญ่ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาชอบมองอะไรกัน ตรงไหนคะ เด สำหรับเบลลินคือเป็นในส่วนของกล้าม

รู้สึกว่าเขา ดูแมน
ดูแมนแล้วก็สามารถปกป้องผู้หญิงที่เขารัก
หรือครอบครัวคนที่เขารักได้อย่างนี้ค่ะ
จมูกค่ะ เพราะว่าชอบผู้ชายจมูกโด่ง

แบบหน้าคมจะแบบรู้สึกว่าหล่อ น่ารักค่ะ

ก็ดูแบบว่าดูแบบเป็นผู้ชายดีค่ะ

รู้สึกว่า มันมีอะไรให้น่าค้นหาค่ะ

หรืออบอุ่นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ

คิ้วเพราะว่าชอบผู้ชายคิ้วเข้มค่ะ
ก็เลยชอบมองคนคิ้วเข้มคิดว่าน่ารักดี
ก็ถือว่าเป็นแบบว่าส่วนใหญ่
อวัยวะส่วนใหญ่ที่สาวเขาชอบมองกันนะคะ

ไม่ว่าจะเป็นกล้ามอกล่ำ
คือสุดท้ายความเป็นชายมันก็ความแบบแมนนะเนาะ
จริงแล้ววันนี้เนี่ยนะคุณผู้ชมค่ะ
กาวนี่นะมีโพล มาฝากคุณผู้ชมนะคือสำรวจมาแล้ว
ว่าสามอันดับนี้เป็นอวัยวะที่แบบว่า
หลาย ๆ คนชอบมองอวัยวะผู้ชายมากที่สุด
คุณผู้หญิงแอบมองมากที่สุดมีเรียง
อันดับที่สามเลยนะคะก็คือบั้นท้ายสุดเซ็กซี่
โหที่พี่กาวพูดเลย อะ พี่กาวชอบ ใช่ เขา ชอบ
เพราะว่าอย่าคิดว่านุ่มเนี่ยเขาจะชอบมองแต่ของผู้หญิงนะอย่างเดียว

หนุ่มคนไหนที่มีบ้านท้ายสวยเนี่ยนะก็จะแบบ
ทำให้ผู้หญิงแบบมองเหลียวหลังได้เลยอะ
นี่อันดับที่สองนี่เป็นอันดับที่เราก็ชอบเหมือนกัน
ชอบช่วงไหล่กว้างบ่ากว้างดูบึกบืนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เพราะว่าผู้ชายนะพอไหล่กว้างๆนะจะเป็นอะไรที่แบบดูแข็งแรงอะ
ดูแบบมีความเป็นชายสูงแล้วเวลาเราแบบซบไหล่อย่างนี้มันดูใช่
คือต่อเคยเห็นนะคนที่แบบหุ่นดีทั้งหมดเลยแต่

บ่าแบบเออบ่าไม่กว้างพอมันก็ดูไม่สง่า
พอกว้างมันดูแบบเดินอะไรอย่างนี้มันจะดู
มันใช่เองต่อให้แบบไม่ต้องแบบหล่อมากอะไรอย่างนี้เนาะ

ผู้หญิงยังมองผู้หญิงเองเลยนะว่าแบบมีซิกแพค

คุณผู้ชายพอมีซิกแพคเดินมาแล้วมันเป็นไงคะ?
มันดูแบบว่าเรียกได้ว่าเป็นแบบอะไรที่มันเด็ดมากอะคุณผู้ชมค่ะ
คือเวลาออกกำลังกายให้ฟิตอยู่เสมอเนี่ยนะ
อย่าถึงขั้นให้มันแบบอุ๊ยใหญ่จนน่ากลัวหรืออะไรอย่างนี้

ความแบบไม่ได้ใหญ่มากนะ ชอบอะไรที่มันลีน ใช่
ดูแบบไม่มีไม่เผละอะไรอย่างนี้
ถูกต้องค่ะถ้าอย่างนี้เราต้องมาหันมาใส่ใจดูแลตัวเองนะคุณผู้ชมให้มากขึ้นแล้วนะคะ
จะได้ดูดีมีเสน่ห์ที่คุณน้องเขาบอกนะคะ
แถมยังสุขภาพดีอีกด้วยแต่ตอนนี้หมดเวลาแล้ว

จะรีบไปไหนนี่หยุดก่อน
วันนี้นะคะผู้ชายในฝันของเรามีตั้งสองเบรกไม่ต้องรีบขนาดนั้นค่ะ
ก็นั่นแหละพี่กาวบอกว่าหมดเวลาของประเด็นประจำบาน
พี่กาวจะไปแอบมองสอดส่องอวัยวะของแขกรับเชิญของเราไง
แต่แน่นอนว่า คุณพี่เนี่ยอาจจะไม่ได้มองกล้าม
ซิกแพคคุณพี่อย่าไปมองอย่างอื่นของเขานะ ยังไง
ไม่ได้หรอกเพราะว่าคุณพี่ก็ต้องแบบนิดนึงอะ

ปากเขาสิเขามีเสน่ห์ที่ปากเขาเวลาคนพูดอะไรอย่างนี้
แล้วแบบว่าเสียงเขาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเป็นคนแบบคารมดีอีกด้วย